มาเลยค่ะมาเสิร์ฟดราม่าร้อนกันเลยนะคะ
สำหรับเรื่องราวของพี่หนุ่มสอนราม
หลังจากก่อนหน้านี้พี่หนุ่มออกมาโพสต์ประกาศผ่านอินสตาแกรมนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้หย่าขาดกับภรรยาคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งได้จดทะเบียนหย่ากันไปเมื่อ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะอดีตภรรยาของพี่หนุ่มก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว
แต่การเคลื่อนไหวของคุณติ๊กเนี่ยมันดูแปลก

แล้วก็ข้อความบอกว่าอิจฉาหมาหมามันยังรักลูกแล้วจุดล่ะ
แล้วก็มีการแท็กหาไอจีของอดีตสามีคุณสอนรามเทพิทักษ์
แล้วก็ไอจีที่ทำให้กับลูกสาวน้องวีจิ
แล้วในคอมเมนต์นะคะมีหลายข้อความเลยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นตำหนิ
ว่าเป็นอะไรกันนักหนาทำไมสร้างแต่นี่
บางคนก็บอกว่าบางเรื่องที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคุณติ๊กนี่แหละ
ทำตัวเองทั้งนั้นแต่หลายคนก็ยังโพสต์ข้อความให้กำลังใจคุณติ๊กนะคะ
บอกว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ทุกปัญหามีทางออกค่อยคิด
ความเห็นก็บอกว่าถ้าเธอยังมีเรื่องค้าคาใจเนี่ย
ก็ควรไปคุยกับพี่หนุ่มสอนรามแบบเงียบ
เพราะถ้าโพสต์อะไรไปก็อาจจะมีผลเสียต่อลูก
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็พยายามติดต่อไปหาคุณติ๊กนะคะแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้
สอบถามจากเพื่อนสนิทก็บอกว่าคุณติ๊กสภาพจิตใจดีขึ้นเล็กน้อย
ตอนนี้กลับไปอยู่บ้านของตัวเองแล้วแล้วก็ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ที่ฟาดกลับทันทีแบบไม่ต้องรอเลยก็คืออดีตสามีอย่างพี่หนุ่มสอนรามโพสต์ไว้บอกว่า
คนรักลูกรักสามีเป็นแบบนี้เหรอให้อภัยให้โอกาสให้เวลาครบถ้วนแล้ว
แล้วก็งัดคลิปหลักฐานการพูดคุยกับผู้ว่าจ้างเรื่องการจ่ายเงินค่าจ้างของพี่หนุ่มผ่านคุณติ๊กอดีตภรรยา
ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง

ไม่เป็นความจริงแล้วครับพี่พัฒน์
คือบทสนทนาเนี่ยมันเหมือนกับว่าพี่หนุ่มไม่รู้ว่าเจ้าของงานโอนเงินมัดจำห้าหมื่นห้าพันมาให้แล้วล่วงหน้า
รับทราบแค่ว่าได้รับค่าจ้างหลังจบงานเป็นเงินห้าหมื่นห้าพันเท่านั้น
ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ความอดทนของพี่หนุ่มถึงจุดสิ้นสุด
มาโพสต์ใบหย่าเป็นข่าวคึกโครมอย่างที่ได้ทราบกันไป

และไม่ทันไรคุณคุณติ๊กเข้ามาคอมเมนต์สวนแบบดุเดือดสองข้อความ
ข้อความแรกเนี่ยเธอบอกว่าระวังหายนะกลับหาตัวพี่เองถ้าไม่หยุด
และอีกหนึ่งข้อความค่ะเธอบอกว่าเดี๋ยวสังคมจะรู้ว่าคนเล่นบทรักเมียลูกมากจะเป็นยังไง
จากนั้นสักพักหนึ่งเธอก็ลบคอมเมนต์นี้ออกไป

อกจากนี้หลังจากที่พี่หนุ่มโพสต์คลิปไปก็มีเหล่าชาวเน็ตแล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงการเข้ามาให้กำลังใจ
รวมไปถึงเพื่อนซีอย่างคุณมอสปฏิพาณที่เข้ามาบอกว่าเดี๋ยวส่งสองสาวไปเลี้ยงวีจิ
ซึ่งพี่หนุ่มก็เลยขอระบายความอัดอั้นใส่เพื่อนอีกรอบนึงว่าทองที่พี่มอสเอามารับขวัญหลานก็ไม่อยู่แล้ว
แต่ยังโชคดีที่สามารถซื้อล็อกเก็ตทองรูปลูกสาวกลับคืนมาได้พร้อมกับบอกว่าจะรักษาเอาไว้ให้ดี
วันหนึ่งจะบอกลูกสาวว่าลุงมอสให้หนูในวันที่หนูเกิดมา
คืออย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เราก็แอบงงกันนิดนึงนะคะว่า
พี่หนุ่มกับคุณติ๊กเนี่ยเขามีข่าวว่าหย่ากันแต่เขาบอกว่าหย่ากันเพื่อแก้เคล็ด
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องของการหย่าเพื่อแก้เคล็ดแล้วล่ะ
ค่ะดูพี่หนุ่มในการโพสต์เนี่ยดูเหมือนแบบว่าตัดความสัมพันธ์แล้วก็
ไม่อยากจะให้แบบว่าเกี่ยวข้องกันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าหลายคนก็ให้กำลังใจนะคะในคอมเมนต์ค่ะ
และที่สำคัญคือคนเขาเนี่ยเห็นใจที่สุดคือน้องวิจิ
ใช่เป็นห่วงความรู้สึกของน้องวีจิตอนโตมามากกว่าเวลามาเห็นข่าวอะไรแบบนี้
นะคะขอให้เรื่องราวทุกอย่างก็จบลงได้ดีได้สวยนะคะไม่มีปัญหานะคะคุณผู้ชมค่ะ